ที่
ยังอยู่กับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องเต๋านะครับ
จากจังหวัดกรสินจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิต
สร้างความฝันของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เราเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ขึ้นมาตอบคำถามกับเขา

ถ้าเกิดผมขึ้นได้ขึ้นมาตอบเรื่องฟุตบอลก็คงจะถูก
ถ้าผมได้ขึ้นมาตอบแล้วผมก็จะต้องตอบถูกค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังเฉลยจากเรื่องแรก
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องจังหวัดกรสินครับ
อนุสวรีพระยาชัยสุนทรมือขวาถืออะไร
หนึ่งค่ะ กาน้ำค่ะ เพราะว่ากาฬสินธุ์
เต๋าเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งกาน้ำซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้ข้อแรกประเดิมไปเลย ห้าพัน บาทนะครับ

ทำไมมั่นใจมากล่ะครับลูกเต๋า

โอ้โหทำการบ้านมาดีมากเลยครับ
นี่คือตัวอีกหนึ่งตัวอย่างนะคุณผู้ชมครับ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
เอาละครับข้อแรกไม่พลาดเพราะฉะนั้น
มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านต่อไปเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยในเรื่องที่สองคือเรื่อง
วัดดังอำเภอกระทุ่มแบนครับ
โบสถ์มหาอุดที่วัดนางสาว
ผนังภายนอกตกแต่งด้วยงานปูนปั้นนูนต่ำ

พ่อเอกเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งพระอภัยมณีซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกข้อนี้เป็นข้อที่สอง หนึ่งหมื่นบาท

กันต่อนะครับ

เก่งแล้ว ตอบได้เก่งแล้ว มันละเอียดเกินไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
ที่ถูกต้องนั้นก็คือตัวเลือกที่สองครับพระมหาชนก

ข้อต่อไปขอเลือกเฉลยจากเรื่องเกลือครับ
เกลือถุงใดหนักหนึ่งกิโลกรัม

คุณแม่น้อยนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งถุงที่หนึ่ง

ถูกถูกถูก

เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาชั่งน้ำหนักไปพร้อมกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งจะหนักหนึ่งกิโลหรือไม่ยังไม่ทราบ

ผมจะเลือกเฉลยจากตัวเลือกที่ สามครับ
ถ้าสามออกมาเป็นหนึ่งกิโลกรัมคือหมายความว่าแม่ผิดเลยนะครับ

ระหว่างถุงที่หนึ่งและ

แม่ มาดูใกล้ๆมาเข้ามา เข้ามาดูใกล้ๆ

หนึ่งรอบหนึ่งรอบ

ทำไมข้อนี้มันเหนื่อยมันบีบหัวใจขนาดนี้
ถูกครับหนึ่งกิโลกรัมแม่
เดี๋ยวเราดูถุงที่เหลือกันก่อนนะครับ
ว่าเท่าไหร่ที่แม่ไม่ได้เลือกเลยนะครับ

ก็คือครอบครัวของน้องเต๋านะครับ

ได้เงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาท
ข้อต่อไปที่ผมจะเฉลยนี้นะครับ

ครอบครัวนี้จะสามารถมีทุนไปต่อชีวิต
ถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
เหลือเรื่องสุดท้ายครับที่เราจะเฉลยในวันนี้

คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ข้อใดไม่ใช่เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์

น้องลูกตาเลือกตอบตัวเลือกที่๒

ถ้าถูกก็หนึ่งแสนบาทกลับบ้านนะครับถูกหรือไม่
ถูก ถูกไหมลูก
ผิดนะครับ ใช้เวลา

ไม่ได้ ไม่ได้
ที่ถูกต้องคือเพลงที่สามนะครับ

ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วพ่อจ๋า

เพราะว่าลูกก็ทำกันสุดความสามารถแล้วเนาะ

เงินทุนไปต่อชีวิตทั้งหมดวันนี้
หนึ่งหมื่นบาทครับ

มันอาจจะไม่ได้ที่เป้าเราคิดเอาไว้

อย่างน้อยก็สามารถไปหาหมอได้เนอะ
เช็คอาการท่านก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะ

แต่สิ่งหนึ่งเลยแม่กับพ่อ

เป็นเด็กที่กระตันยูรู้คุณเหลือเกิน

เสียสละแม้กระทั่งอนาคตของตัวเอง

และเพื่อสุขภาพของพ่อแม่

แต่บุญกุศลที่เราทำไม่ไปไหน
สู้นะลูกนะ สู้นะเราเป็นกำลังใจให้รวมทั้งสองคนด้วยนะลูกนะตั้งใจเรียน
เป็นกำลังใจให้หวังว่าวันหนึ่ง
คงจะได้เจอพยาบาลที่ชื่อว่าลูกเต๋านะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดมีกำลังทรัพย์พอนะครับ
ถ้าอยากจะช่วยเหลือน้องหรือช่วยเหลือครอบครัวนี้
ให้สามารถลืมตาอ้าปากได้

ตรงนี้เป็นบุญเป็นกุศลจริงครับ
น้องจะได้มีแรงและมีกำลังใจกันนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองใน

เงินหนึ่งหมื่นบาทปกติก็หาลำบากอยู่แล้ว
มีโอกาสได้เข้ามารายการก็รู้สึกดี
จะเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อกับแม่
ให้พ่อกับแม่ได้ไปหาหมอได้ไปผ่าตัดค่ะ